สวัสดีครับข้าวใส่ไข่

ยานเกาะพ่อง
มนะ คุณจะไปอ่านอย่างนี้เดี๋ยว คุณต้องไปปรึกษาพ่อคุณด้วย

เออเดี๋ยว ก่อนไปถึง เรื่องราวที่คุณมดดำพูดนะฮะอะมา ข่าวแรก

หลายคนถามเข้ามาบอกเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ไหม
คืออันนี้ต้องบอกก่อนเป็นโรคอุบัติใหม่

คืออาจจะมีโอกาสแต่อาจจะอีกนานที่จะเกิดขึ้นใหม่
หรือว่าโอกาสที่จะมีเกิดขึ้นน้อยมาก
แต่ก็ไม่ได้ตัดว่าจะไม่มีคือตอบไม่ได้
คือมีโอกาสพัฒนาสายพันธุ์ได้ไหมมันมีโอกาสพัฒนาสายพันธ
วัคซีนมาเมื่อไหร่วัคซีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ก็คือทางด้านศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
เมื่อรักษาตัวจนหายไปแล้วเนี่ย
จะสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้หรือไม่นะฮะ

ว่าผู้ป่วยที่หายไปแล้ว สามารถกลับมาเป็นอีกได้ แต่จะเกิดขึ้นได้น้อย
สภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยว่าจะสามารถกำจัดเชื้อที่ยังมีหลงเหลืออยู่ในร่างกายได้ดีเพียงพอแค่ไหน ถ้ากำจัดได้ไม่สำเร็จ

และขึ้นอยู่กับไวรัสว่ามันสามารถหลบกระบวนการ

และระบบจดจำต่อไวรัสได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ปรากฏการณ์เช่นนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นมากนักหรือเยอะมากนักนะครับ
ต้องประเมินสถานการณ์ตามพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย

ดังนั้นนะครับการที่อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ที่จะเกิดขึ้นนั้นนะฮะจะพบได้มากน้อยบ่อยเพียงใด
จำเป็นที่ต้องทราบการปฏิบัติตัวของไวรัส

ที่มีผลต่อการแพร่ต่อความรุนแรง
ต่อการปรับตัวเข้ากับคนแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆ

โดยไม่ได้ดูแต่รหัสพันธุกรรมอย่างเดียวนะครับ
และต้องทราบการต่อสู้ของเซลล์ระบบน้ำเหลืองของคนที่ติดเชื้อ
รวมกับการติดตามทางระบบระบาดวิทยา
รวมถึงการเฝ้าระวังลักษณะการแสดงโรคที่อาจจะผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้
คือเรียกว่าไม่ว่าจะอยู่ในระบบเดิมที่เป็นอาการสำคัญ
หรือเกิดขึ้นในระบบอวัยวะใหม่
ทั้งหมดนี้เป็นการมองโรคนะฮะ
มองโรคไม่ใช่โรคที่อยู่นะมองโรคที่เราเป็นเนี่ยแหละฮะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้หมดทีเดียวนะฮะ
คือก็บอกไม่ว่าจะเป็นไวรัสในกลุ่มสมองอักเสบหรือกลุ่มไข้เลือดออก

อย่างวันนี้เขาบอกมีสองประเทศอย่างเกาหลี
เกาหลีเราจะพบว่าคนที่เมืองแทกูเนี่ย

ห้าสิบเอ็ดคนมั้ง ห้าสิบกว่าคนพี่กลับ ที่เคยเป็นแล้วที่เมื่อก่อนเนี่ยโอเคละ ที่เคยเป็นแล้ว
อย่างมาสอย่างอย่างเมอร์สอย่างเมอร์สอย่างซา

ไม่ต้องฉีดพี่มันสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวของมันเอง
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขากำลังจะดูหาบทข้อสรุปว่า
เนื่องจากหลายคนที่มันติดไปแล้ว
ซึ่งเขาคิดว่าเมื่อร่างกายของเราติดไปแล้วเนี่ย

แต่ปรากฏมันมีคนกลุ่มน้อยที่กลับมาติดได้อีก

ประเทศไทยน่าจะมีอยู่ สี่ถึงห้า คนตอนนี้
คือตอนนี้ยังยังไม่สามารถบ่งชี้ไป

ยังไม่บ่งชี้ว่ากลับมาเป็นอีกเป็นเป็น
คือจริงไม่มีแค่รายเดียวนะเท่าที่ทราบมา
คือเหมือนกับว่าเขายังหาไม่เจอว่าว่า

เขาก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ผลตรวจที่เจอเจอเนี่ย
มันเป็นบวกหรือลบหรือมันเป็นบวกอยู่แล้วล่ะ

คนที่หายเนี่ยหายจากการอะไรสร้างภูมิคุ้มกันให้
ร่างกายมันรักษาตัวเอง
บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นน้อย
ใช่ไหมครับภูมิคุ้มกันในร่างกายมันก็จะแบบสร้างขึ้นมาเอง
กินยาป่วยเป็นไข้กินยาไปเนี่ย
แต่ถ้าเกิดบางคนเป็นเยอะลงปอดเนี่ย เขาต้องให้กินยา ก็อยู่นานอืม

ก็คือกินเข้าไปก็เขาบอกว่ามันก็ช่วย
แต่มันก็ไม่ได้ตรงโลกนะแต่มันก็ช่วย

ให้แข็งแรงแล้วก็เอาไอ้นี่ให้มันตายไป
หรือแม้คนไทยของเราเองที่เราพูดกันเสมอไง

ภู พลู พาว ภู เขาเรียกว่าอะไร ภู
ต้องเข้าใจอย่างนี้นะภูเขากินได้
แต่ฟ้าทลายโจรจริงแล้วว่า
ให้คุณมีอาการป่วยแล้วมันแค่ช่วยได้

ไม่ใช่เช้ามาปุ๊บเรากินฟ้าทลายโจรกันไว้ก่อนเลย
โปรดกรุณาทำความเข้าใจสมัย

เมื่อก่อนฟ้าทลายโจรเนี่ยอันนี้ได้ไปคุยกับคุณหมอเข้ามาเหมือนกัน

หมอบอกเฮ้ยกรุณาให้ทำความเข้าใจสมัยนะ
ตอนนี้คนไทยคือมีการกักตุนฟ้าทลายโจรถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่เรากินวิตามินซีเรากินได้ทุกวัน
วิตามินซีคุณอัดไปเถอะอย่างช่วงนี้มันมันเป็นการสร้างป้องกันหวัดอะไรอย่างนี้แล้ว
แต่ฟ้าทลายโจรจริงคุณไม่จำเป็นจะต้องกินทุกวันนะ
แต่โอเควันนี้เราเจ็บคอเราเป็นไข้เราตัวร้อน

หรือเขาคาดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดติดโควิดหรือมีผลเป็นบวก
ฟ้าทลายโจรอาจจะเป็นตัวที่ยับยั้งได้อาจจะ
คืออย่างนี้ฟ้าทลายโจรเนี่ยผลของมันสี่ข้อเนี่ยพี่
ก็คือหนึ่งเนี่ยมันลดไข้ได้สองแก้อักเสบได้สามเนี่ย

คือเอาฟ้าทลายโจรเนี่ยไปใช้ทดลอง

เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ผ่านระบบออกมาเท่านั้นเอง

ผมว่าล่าสุดเนี่ยทางแพทย์แผนไทย
ก็ได้มีการนำเอาขึ้นมาในการที่จะไป วิวัฒนาการใหม่

คือหมายความว่ากินไปแล้วเออเนี่ยฉันมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะแล้ว

แต่ที่เขาพิสูจน์ไปแล้วมีไปเจอก็คือว่า
เขาได้มีการเอาเจ้าเชื้อโควิด
ใส่เข้าไปผสมกันกับทางฟ้าทลายโจร
แล้วก็ฉีดไปในเซลล์ที่เป็นอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าไอ้เจ้าเชื้อฟ้าไอ้เจ้าเชื้อโควิดเนี่ยมันตาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังจะมีการทดสอบกันต่อไป

เอาไอ้เจ้า โควิดเนี่ยนะฮะฉีดเข้าไปในเซลล

ก็ปรากฏว่ามันมีการยับยั้งไอ้เจ้าไวรัสตัวนี้

เขาเรียกอะไรอีกตัวเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าภูอะไรครับ อะไรก็ไม่รู้นะ

เป็นพืชพื้นเมืองของไทยนี่แหละ
อืม ไม่ เกี่ยว เพราะฉะนั้นไม่ ไม่ไม่ ไอ้นี่ไม่ได้ช่วย แต่ว่า ไม่แพร่ หลาย
เพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยน่าเป็นห่วงพอสมควรนะ
ที่คนไทยเข้าใจกันผิดหมดเลยพี่

คุณเกิดมีไข้ตัวร้อน

ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเขากำลังมีการทดสอบ
แล้วก็มีการพูดคุยไปทางเอ่อ
โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลนะฮะ
จะเอาผู้ป่วยที่เรียกว่าเป็นคนป่วยแบบเบา
ก็จะให้แบบลองกินโดสของฟ้าทลายโจร

ที่สูงขึ้นมาตามที่เขากำหนดมาเนี่ย

น่าจะเดือนหน้าพฤษภาคม
ตอนนี้ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนเจ๋งๆตรงๆเนี่ยเราก็ยังต้องอยู่กับไอ้โรคนี้ต่อไป อังกฤษเนี่ยผลิตวัคซีนมา
แล้วก็ทดสอบฉีดแล้วนะแต่ว่ากว่าจะไปรู้ผลอีกทีนู่นเนี่ยประมาณพฤศจิกาพฤษภาอะไรปลายนู่นอะไรอย่างนั้นสิงหาอะไรอย่างนั้นเลย ประเทศไทยก็จะมีประเทศไทยของเราก็จะลองแล้วประเทศไทยเราจะลองกับลิงประเทศไทยเราจะลองกับลิงก่อนฮะว่าจะเป็นยังไงต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้วัคซีนหรืออะไร ไม่เอาเอาวัคซีนตัวนี้มามาลองฉีดกับลิงแล้ว

เหมือนกันแต่ปรากฏว่ามันยังไม่มีตอนนี้ทุกคนทำหมดพี่เพราะว่าประเทศไหนทำก่อนเศรษฐกิจฟื้น
ก่อนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มันยังไม่มีคำตอบว่า yes or no เขาถามว่าคนจีนอะที่อู่ฮั่นอะที่มันสำเร็จได้อะไม่ใช่เจอวัคซีนนะเขาใช้สารพัดแพทย์เลยพี่เขาใช้ทั้งแพทย์แผนจีนก็คือการเขาใช้ทุก

ตอนนี้เขาก็ยัง social distancing อยู่นะเขาก็ยังไม่ได้ออกมาเข้า
เข้าอะไรซื้อของอะไรก็ยังแขวนไว้ที่ประตู แล้วก็ยังจำกัดคนที่เดินเข้า ใช่ที่อู่ฮั่นนะคะ เขาก็ยังเขาก็ยังระวังอยู่ ที่จีนน่ะเหรอ แต่

อันทีนี้มาดูที่เราอาจจะวางใจเร็วไปหรือเปล่า
เพราะในกรุงเทพรอบตึกนี้นะฮะ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบค.
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สิบห้า ราย

มีรวมผู้ป่วยสะสมก็ สองพันแปดร้อยยี่สิบหก ราย
รักษาหายแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ราย

รวมเสียชีวิตทั้งหมดในประเทศเราคือ สี่สิบเก้า รายแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบเก้า เป็นหญิงไทยอายุ ห้าสิบแปด ปี อาชีพแม่บ้าน
มีโรคเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
และมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับลูกสาวที่เป็นผู้ป่วยยืนยัน
วันที่ ยี่สิบสอง มีนามีอาการไอมีเสมหะมีน้ำมูก
แล้วก็เขารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
หลังจากนั้นต่อมาก็อาการแย่ลงจนเสียชีวิตนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็เมื่อวานนี้
ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ สิบห้า รายนี้ก็มีทั้งหมดนะคะ สี่ กลุ่ม
คือกลุ่มแรกก็เป็นผู้ป่วยยืนยันลายก่อนหน้านี้
ใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันก็คือสิบราย

ไปสถานที่ชุมนุมหนึ่งคน
แล้วก็มีอาชีพเสี่ยงสามคน
ทั้งหมดก็รวมทั้งหมดก็เป็นสิบห้าที่ป่วยเพิ่มนะฮะ
โรคเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยทั่วโลกตอนนี้มีจำนวน สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อทั่วโลกก็มี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก ราย
โดยสหรัฐตอนนี้นำโด่ง สูงสุด
ติดเชื้อมากสุดคือ แปดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบแปด ราย
และมีผู้เสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
เพิ่มขึ้นถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบหก รายค่ะ
มากที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดในสหรัฐเลย
ทำให้ตอนนี้ในสหรัฐมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สี่หมื่นห้าพันสามสิบเก้า ราย
เป็นข้อมูลเมื่อวันเมื่อเมื่อวันนี้นะฮะวันนี้วันตอนบ่ายสามครึ่งเนี่ยที่ผ่านมานี้เอง
ทั้งนี้นายโรเบิร์ตเรดฟิลด์ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐก็
ออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสระลอกสอง
โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวของปีนี้คือเขาคาดว่าถึงหน้าหนาวเนี่ยยังไม่หมดแน่ๆ
ซึ่งจะมาพร้อมกับการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่เอาเข้าไป
ดังนั้นควรจะมีการจัดเตรียมระบบสาธารณสุขเพื่อรับรองรองรับการระบาด
ที่อาจจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งระลอกสองนะฮะ

ของทั่วโลกตอนนี้ของคนไทยสิ่งที่วัดใจคืออะไรรู้ไหม
วันที่หนึ่งพฤษภามันจะมีการเปิดบางเฉพาะบางตอนบาง

มันจะเปิดจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วย
เปิดนี่เขาเรียกว่าเปิดอะไรว่าเปิดไปโรงเรียนไปคนเข้า โรงเรียนยัง
คุณจะต้องดูอาทิตย์อังคารหน้าหลังประชุมคอรมอ
ไม่ได้เปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด
อย่างโรงหนังไม่เปิดผับบาร์ไม่เปิด
ร้านทำผมกำลังห้าสิบ ห้าสิบอะอันนี้ยกตัวอย่างนะ
โรงเรียนก็ต้องรอประชุมคอรมอวันอังคารหน้า
เอาละอย่างจังหวัดที่จะเปิดคือจังหวัดที่ไม่มีผู้คนป่วยเป็นโรคโควิดเลย
หรือในรอบสิบสี่วันที่ผ่านมาตัวเลขคือศูนย์
เพราะฉะนั้นก็จะเปิดจังหวัด นะสามสิบหกจังหวัด สามสิบหกจังหวัดนี่
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมเขามีโอกาสเปิดกันแล้ว
ปรากฏว่าก็จะมีนี่คือล็อตที่หนึ่ง

คำถามคืออย่างกรุงเทพ ภูเก็ตนนทบุรีสมุทรปราการชนบุรี
จังหวัดที่ยังมีผู้ป่วยทุกวันนี้ยังอยู่
เรายังรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะกว่าจะเปิด
อันนี้คือทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่ามันเป็นอย่างนี้
ก็คือจะมีเคอร์ฟิลล์อย่างนี้ไปก่อน

เพราะฉะนั้นสองอย่างที่น่ากลัวที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นในสังคมไทย
กลัวไม่มีกินหรือกลัวโควิด

มีโอกาสติดสูง ถูกคราวนี้ คนจะคอยดูเดี๋ยวมันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นว่ากลัวไม่มีรับประทาน
อืม หรือกลัวติดโควิดเพราะว่าถ้าอยู่บ้านต่อไปกักตัวอยู่บ้านอีกสักอีกเดือนนึงนะ
หมด คราวนี้จะต้องมาดูกันเพราะบางคนไม่มีข้าวสารกินกันแล้ว
จริงก็ต้องป้องกันตัวเองไปอืมนะฮะอันนี้ก็ต้องดูกันไป

ใครเล่นเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้แอบดูทวิตเตอร์ชอบแอบดูทวิตเตอร์

แอบทวิตเตอร์ไว้ดูไงไว้ส่องไง
ต้องยอมรับตั้งแต่ ช่วงเช้า วันนี้เกิดแฮชแท็กอ๋อไม่เล่นเหรอ
แฮชแท็กว่ายานเกราะพ่อง
นี่ ยานเกราะพ่องเลยฮะแต่เช้าเลยนะ
ร้อนระอุในทวิตเตอร์แบบสุด
ตอนนี้ณบัตรนาวเท่าไหร่คุณหนุ่มช่วยดูหน่อยสิ
ตอนนี้ตอนนี้ทั้งหมดน่าจะเกินน่าจะสักห้าแสนหกแสนแล้วมั้ง
ซึ่งมีข่าวว่าเอาง่ายเลย
ภาษาชาวบ้านคือกองทัพบกเนี่ยได้จัดซื้อยานเกราะติดอาวุธห้าสิบคัน
คันคืออะไรรถถังนั่นแหละจ้ะ
รถถัง ห้าสิบ คันราคาทั้งหมด สี่จุดห้า พันล้านบาทหรือ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท
นะฮะก็คือเอาง่ายในสถานการณ์วิกฤตโควิดอย่างนี้

เราลองไปไล่เลียงกันสักนิดนึงไหมแองจี้ ได้

ว่าอะไรเกิดขึ้นรายละเอียดเป็นยังไง
เวลาที่เขาจะจัดซื้อจัดจ้างเขาก็จะต้องมีการประกาศทางเว็บไซต์
ว่านี่นะจะต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะ
เขาก็ได้มีประกาศนะครับจากกรมสรรพาวุธทหารบกเนี่ย
สัมภาวุฒิสัมภาวุฒินะฮะทหารบกเนี่ย
เขาเผยแพร่การจัดซื้อจัดจ้างประจำงบประมาณเนี่ย
ไม่ใช่การใช้งบประมาณปีนี้นะฮะ
หมายถึงว่าจะจัดจ้างจัดซื้อเนี่ยปีนี้นะอาจจะไปซื้อปีหน้าก็ได้

เอกสารระบุว่าเขาเนี่ยจะจัดซื้อจัดจ้างยานเกราะล้อยาง
พร้อมระบบอาวุธและการบริการทางเทคนิคจำนวนห้าสิบคันฮะ
นี่ไงทัวร์จะลงก็ตอนซื้อรถถังเนี่ยห้าสิบคัน
ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท
ล้านบาทแล้วก็ว่าจะมีการประกาศจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
ในเดือนเมษายนปีนี้แหละจะซื้อเนี่ยก็คือเนี่ยอีกแป๊บนึงเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าอเมริกาเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เรามีความมั่นคงที่ดีต่อกันเรามีทางการทหารที่แลกเปลี่ยนกันไปกันมา
อเมริกาจะแถมให้อีก อเมริกาเนี่ยจะแถมให้อีกสามสิบคันคุณหนุ่ม
ประหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะแล้วก็ร่วมทั้งโครงการกองทัพบกเนี่ย
จะได้รถเกาะจำนวนทั้งหมดเลยนะหนึ่งร้อยสามสิบคัน

แต่ตกลงเขาเลื่อนแล้วนี่เขาเลื่อนแล้ว เดี๋ยวจะอธิ
อันนี้ก็คือที่มาที่ไปก่อนนะครับเมื่อรวมกับที่สหรัฐให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
เขาเลื่อนแต่ไม่โละฮะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมไม่โละนะครับ
ปรากฏว่าก็ได้สารพัดนั่นแหละคนก็เลยถามว่า
เศรษฐกิจอย่างนี้ตอนนั้นรถเรือดำน้ำก็ตัดตัดตกไปแล้วรอบนึง
คราวนี้ รถถังมาอีกแล้วเหรอ
คำถามมันก็เลยเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นดังกล่าว
ทำให้เกิดแฮชแท็กยานเกราะพ่องเนี่ยนะครับที่ขึ้นโลกในทวิตเตอร์เนี่ย
อันดับหนึ่งต้องยอมรับเป็นอันดับหนึ่งจริงอย่างรวดเร็วเลย
ก็ชาวทวิตเตอร์เนี่ยก็ได้ยกคำกล่าวของนายกที่บอกว่ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท
คนเอาพยายามเอาไปผูกกันว่าไอ้มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นน่ะนะครับ
มีเงินจ่ายแค่เดือนเดียว มีเงินจ่ายแค่เดือนเดียวที่ตอนนั้นคนก็เอาไปพูดนะ
เดือนที่สองที่สามเราจะต้องรอเงินกู้
เงินกู้ที่กำลังจะมาเนี่ยสองล้านเนี่ยสองล้านล้านเนี่ยนะฮะแต่วันนี้กลับเอา สี่จุดห้า พันล้านเนี่ยไปซื้อยานเกราะ
อยากรู้ว่ารัฐบาลเนี่ยจัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่ายงบประมาณยังไง
อันนี้ก็คือคำถามที่เขาถามกันมาถูกต้องไหม

ฉันดูทวิตเตอร์

เขาได้พิจารณาแล้วนะคุณหนุ่มฟังดีนะครับ

แก้ไขปัญหาโควิดนะฮะ

เขาก็พร้อมจะตัดงบประมาณเหมือนกันนะ

เหตุผลหลักเลยที่ไม่สามารถชะลอได้

คือโครงการจัดซื้อไอ้เกาะล้อยางเนี่ย

เขาบอกว่าเป็นโครงการต่อเนื่อง

มันเป็นไปตามความช่วยเหลือของทางทหารกับสหรัฐเนี่ย

จะมีสภาคองกงคอนเกรสเห็นไหมฮะ
อันนี้ได้เข้าสภาคองเกรสไปแล้ว

เพราะฉะนั้นมีความจะต้องเดินหน้าต่อ
คือรัฐกับรัฐซื้อกัน
กองทัพบกกับกองทัพไทยซื้อกัน
ของระบบเขากับของระบบเรา ถูกมันก็
เอาง่ายก็คืออย่างที่บอกแล้วเป็นตามไปความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
จึงต้องเดินหน้าโครงการต่อรวมทั้งสหรัฐเนี่ย
เขาก็แบบผ่านการอนุมัติจากคอรมอลมาแล้วด้วย
ทั้งสองประเทศผ่านกันไปหมดแล้ว
แล้วก็ขนาดเดียวกัน

เพราะว่าถ้าสมมุติเอาเงิน สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท
มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งเขาเอามาพูดอย่างนี้คุณหนุ่ม

ถ้าฉันเป็นอย่างนั้นฉันคงไปเป็นสอสอแล้วล่ะ โอเคยังไงว่าไปว่าไป

เขาบอกชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งเขาพูดว่ายังไงไหมแองจี้

ผมก็คุณถามว่ารู้ไหมผมก็ถามว่าไม่รู้ครับ

เขาบอกว่าถ้า สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านทำอะไรได้บ้าง

เขาบอกเงินจำนวนนั้นสามารถเยียวยาคน ห้าพัน บาทเนี่ย
เพิ่มอีกสามแสนหนึ่งพันคน นะ

สามารถทำอาหารเลี้ยงประชาชนนะฮะ
เขาบอกอย่างนี้เลยนะฮะสองล้านสามแสนห้าหมื่นคน

งจี้เขียนสคริปต์มาให้ฉันยาวนะครับนะครับ
อ๋อเปล่านะคุณอ่านในโทรศัพท์นะผมเห็นนะ

หนูพยายามมองตรงไหนเนี่ย เห็นกันจะจะ นะ
เขาบอกว่าสามารถสร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ยหนึ่งหมื่นหกพัน

เครื่องช่วยหายใจได้ห้าพันกว่าเครื่อง
เครื่องผลิตออกซิเจนได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เครื่อง
หรือหน้ากากได้ หนึ่งพันแปดร้อยหก ล้านชิ้น อืม

มุมหนึ่งทางภาครัฐเขาก็บอกว่ามันเป็นงบผูกพัน
คือมันข้ามปีมาก็คือจำเป็นต้องซื้อแต่จะชะลอไปก่อน
ถูกไหมฮะแต่ในมุมของคนไทยเองก็มองว่า
โอ้โหจะมาซื้อในหน้านี้ยุคนี้ตอนนี้เนี่ยมันคงลำบาก
อืม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากจะให้มองเป็นข้อๆไปว่า

อันนี้คือเป็นอีกประเด็นนึงถูกไหมฮะ
ว่าเลื่อนไปซื้อหกสี่ยังไม่ซื้อ อันนี้ยังไม่รู้ฮะ
คือต้องรอดูว่าจะไปถึงเมื่อไหร่แต่ยกเลิกก็ยกเลิกไม่ได้
คือเอาง่ายสุดเนี่ยเอาสรุปง่ายคือวันนี้คนที่คนต้องการ
จะฟังเสียงมากที่สุดคือนายกแต่วันนี้นายกยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะฮะนายกไม่ได้พูดอะไร
แต่คนที่ออกมาพูดแล้วคือวันนี้คือผบทบ ก็คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย
ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะอย่างที่พูดไปแล้วว่า
วันนี้เขาตัดงบประมาณไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เขาตัดงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ของกองทัพบกไปเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตามที่รัฐบาลเนี่ยขอสั่งการให้นำเงินคืนคลัง
แล้วก็ชะลอ ชะลอหลายๆโครงการแล้ว ค่ะ
โครงการจัดหายุทธโปรกรณ์ไปหลายโครงการ
ที่เดิมเนี่ยเป็นโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ไปเป็นโครงการของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
ส่วนประกาศเขาเรียกว่าอะไรนะ สรรพาวุธนะฮะที่ออกมานั้น
ของปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หมายถึงอะไร
ไม่ใช่การใช้งบในปี สองพันห้าร้อย
อันนี้ประชาชนต้องทำความเข้าใจกันสักนิด
ทีที่อะไรนะไม่ใช้งบปีไหนนะใช้
ไม่ใช่ใช้การใช้งบในปีนี้เอาง่าย

มันเป็นการต้องเป็นลงลงทะเบียนปีนี้

ยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีแหละ ต้องซื้อแต่ก็คือชะลอออกไปก่อน
ซื้อในหกสี่หรือหกห้าคือไอ้สี่พันห้าร้อยตอนนี้ยังไม่ใช้
จัดจ้างปีนี้ แต่ถ้าสมมติ หก สี่ หกห้าสถานการณ์ดีขึ้นปุ๊บ อ่าต้องต้อง มีแผนของ ปีนี้

ปรากฏว่าไอ้ชุดรถเกาะเนี่ยห้าสิบคันก็ไม่อธิบายไปแล้ว
มันไม่สามารถยกเลิกได้เพราะมันเป็นโครงการต่อเนื่อง
ใช่เป็นกองทัพบกสหรัฐกับกองทัพบกไทย

เอานะซื้อมาเผื่อว่าจะได้ยิงเผื่อว่าจะได้ยิงโควิดตายบ้าง

อ้าวหนุ่มเธออุ้ย

ฉันรักเธอเพราะเธอปิดท้ายได้ฉันอ่านมาเจ็บคอแทบตาย
ของเธอว่าเอารถถังมายิงโควิด

อันนี้ไม่ยุ่งนะ
อ่านเกือบนี้ฉันอ่านเกือบสิบนาที

วอนล่าตัวพระคิ้วหนานะครับ
เบี้ยวค่าแท็กซี่จ้างว่อนรอบกรุงนะฮะ

ค่ามิเตอร์เนี่ยสองพันนั้นหนีไปเลย

เขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่า
สามีของตนนั้นถูกชายแต่งกายคล้ายกับพระนั้น
เบี้ยวค่าแท็กซี่ หนึ่งพันแปดร้อย กับอีกเก้าบาท
นี่แหละฮะเอ๊ะนี่มันคุณเปิ้ลเปล่าวะ

ให้ขับรถตระเวนหลายพื้นที่เลยตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น
เมื่อถึงที่หมายสุดท้ายนะครับพระรูปดังกล่าวก็บอกว่าจะลงไปทำธุระ
แต่สุดท้ายแล้วจีวอนปลิวหายไปเลย ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
วนรถกลับไปถามวัดต่างที่เพิ่งเดินทางกลับมาเนี่ย
ไม่มีใครรู้จักเลยบอกอยากให้ช่วยตามหาหน่อยนะเนี่ยพระคิ้วหนานะฮะ
ล่าสุดครับนายกิติศักดิ์สุบินอายุ สามสิบเก้า ปีโชเฟอร์แท็กซี่ผู้เสียหายคนนี้
เดินทางไปแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พร้อมกับเปิดเผยครับว่าขณะที่นั่งอยู่ในรถกับพระรูปดังกล่าว
ก็ดูมีคำพูดคำจาดีนะฮะรู้เรื่องศาสนาต่างนานาได้ดี
จึงไม่ได้เอกใจอะไรนะครับจึงหลงเชื่อไว้ใจ
ขับรถพาไปตามสถานที่ต่างๆแต่เมื่อกลับมาดูกล้องในรถ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันลืมคิดไปคือ พระเนี่ยคิ้วเหมือนชินจัง
คือหนาเหลือเกิน ดูนี่ฮะ คือผิดวิสัยพระทั่วไป
ก็เลยอยากจะบอกพระรูปนี้ว่าอย่าหากินแบบนี้เลย
ตนเนี่ยทำมาหากินสุจริตกว่าจะได้เงินมามันยากเย็นแสนเข็น
อย่ามาโกงกันแบบนี้ยิ่งในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ยิ่งหากินลำบากอยู่ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัด
พบว่าไม่สามารถบันทึกภาพของพระรูปดังกล่าวได้
หลังจากนี้นะฮะจะประสานกับทางตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อตรวจสอบพื้นที่ ว่ามีพื้นที่ไหนสามารถบันทึกภาพของพระสงฆ์รูปนี้เอาไว้ได้บ้างนะครับ
และจะมีการติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป

พม่ามีคิ้วนะ พระที่อื่นมีหมดอะของเรา
แต่คุณแม่แต่นี่คิ้วหนาไปนะ
พระประเทศอื่นพระจีนพระพม่ามีหมด

โกนไทยพระไทยเท่านั้นที่โกนคนละนิกาย

ธรรมยุทธ์ที่แบบว่าให้ให้ต่างให้ต่างจากพระนิกายอื่น ก็เหมือนตอนที่คุณแม่บวชไม่ได้ไงที่คุณแม่สักสัก
คิ้วไง ใช่ไหมใช่ไหมครับพี่หนุ่ม

จะขามหน้ารูปของคุณเปิ้ลนาคอนเทียบ

นะ เธอไม่ใช่คิ้วอย่างเดียวนะดูผมดิ
เดี๋ยวนี้พี่หนุ่มเขาเป็นนี่เป็นพวกแบบลงภาพนะ

เมื่อวานนี้รู้ใช่ไหมเขาออกมาลง

เธอภาพเธอตุงแบบเป้าเธอตุงมาก

คือลงให้เห็นภาพว่าเราเป็นเด็กตั้งใจเรียน

มสาม สิบกว่า สิบกว่านะ สิบกว่ามั้ย พี่
ตัวสูงมากนะแกตัวสูงมาก ยังยังติดต่อกันไหมเพื่อนสองคนนี้ ตัวสูง ตัวสูง
ก็คุยกันอยู่เพื่อนคนซ้ายมือคนขวามือก่อนคนขวามือนี่เป็นอาจารย์นะ อ๋อเหรอ
เป็นอาจารย์นะส่วนคุณซ้ายมือเนี่ยเป็นทหารแล้วก็เคยไปอยู่ที่ที่ ชายแดนภาคใต้
นี่วันดีคืนดีเพื่อนเขาไปเป็นสอสอหนูยังอ้าวเหรอเป็นเพื่อนคุณหนุ่มตั้งแต่สมัยเรียน
จะไปเป็นสอสอตั้งหลายคน รู้รู้จักเขาไม่ได้เขาไม่บอกไง
จนแบบพวกเพื่อนเพื่อนสอแบบผมมาเป็นเพื่อนเหรอไม่อยากจะเชื่อเป็นเพื่อนหนุ่มได้
จริงเพื่อนนางไปเป็นสอสอเยอะนะ

เพื่อนทหารยศอะไรละยศอะไรละ

ไม่เป็นรถแบบว่าไม่ได้มียศสูงอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าก็เป็นทหารที่แบบว่าออกลาดตะเวน
แบบดักซุ่มยิงศัตรูอะไรอย่างนี้เลย
เพื่อนพี่หนุ่มอยู่ทุกวงการ
รุ่นพี่ใหญ่ทั้งนั้นบิ๊กนั้นเลย

ว่าโอ้โหเพื่อนผมไปเป็นทหารอีกท่านหนึ่งเป็นอาจารย์

โอ้ ว่าไงคะคุณแม่ความคิดเห็นตรงนี้ค่ะ

เออน่ะพี่เหมียวตอบถูกหมดแล้ว
แต่ที่ผมแปลกใจทำไมผมต้องเลิกกางเกงขึ้นมาข้างหนึ่งด้วย

ไม่ใช่ คือสมัยก่อนมันแบบมันก็จะแบบ

อะไรนะ คือคุณบอสปฏิภาณก็มาบอกไง มีเอียงเอียง

โอเคกระสือกระสือ
ก่อนจบมีอะไรจะสรุปแรปอัพอีกทีนึงไหมคะ

ฉันอยากจะฟัง wrap up จากเธอเป็นคำ wrap up ประจำวันนะ
สรุปเดือนนี้ฉันต้องจ่ายเต็มใช่ไหม
คือจริงมันง่ายมากเลย

คือค่าไฟเนี่ยก่อนหน้านี้นะ
เขาให้ใช้ฟรีเนี่ยห้าสิบหน่วย

ทีนี้ไอ้ร้อยห้าสิบหน่วยเนี่ยหมายความว่าที่ใช้กันได้นะ
ก็จะไม่มีแอร์มีทีวี
คนที่ใช้อันนี้อยู่มาสักสิบล้านหลังคาเรือนนะ

นี้ไม่เสียตังค์ สักบาทฟรีเลย สักบาท
ทีนี้ตั้งแต่๑๕๐หน่วยไปนะ

ตกใจถูกเขาว่าอัตราก้าวหน้าเนี่ยแหละ

แต่เพื่อเมื่อไหร่คุณขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง

คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงแปดร้อย ก็แล้วกันหน่วยนะฮะ
คืออันนี้สมมุติว่าผมตี้ต่างอย่างนี้

พอเมษายนปุ๊บมันขึ้นมาเป็น๑๕๐๐

จ่ายราคากุมภา คุณจ่ายราคากุมภาพันเดียวเลย
ห้าร้อยนี่ก็ยกให้เลยไม่เก็บ
ฟรีเท่ากับเป็นพันเดียว
เดี๋ยวเขาจะจัดการมาให้เลยเขาจะมาจดหน่วยไป
แต่ที่แน่ๆเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่คุณใช้

หรือว่าใช้แบบเบาหรืออะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ไฟตั้งแต่ แปดร้อยหนึ่ง หน่วยขึ้นไป
จนถึง สามพัน หน่วยนะฮะ โอ้หนูเกินพี่
หน่วยถึง สามพัน หน่วยขึ้นไปนะครับ

เดือนกุมภาสมมุติคุณจ่ายค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท นะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ อืม
แต่เดือนนี้ เมษามันขึ้นมาเป็น สองพัน บาทปุ๊บใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บาทจากเดือนกุมภาคุณตั้งไว้ก่อนเลย
มารวมกับ หนึ่งพัน คือเดือนกุมภาเป็น พันห้าร้อย บาท

แต่ถ้าเกิดว่า สามพัน หน่วยขึ้นไป
ถ้าวันนี้คุณจ่ายค่าไฟอยู่เดือนกุมภาหนึ่งหมื่นบาท

แต่ว่านี่คือผมเฉลี่ยเป็นค่าไฟให้ดูว่าหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
วันนี้เมษา ค่าไฟขึ้นมาเป็นสองหมื่น สองหมื่น
คุณเอาหนึ่งหมื่นบาทที่คุณเคยจ่ายเดือนเมษามาตั้งไว้ก่อน
ลบสามสิบแล้วมันเกินมาหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมฮะ

คุณหักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดพัน
คุณจ่ายหมื่นเจ็ด
เข้าใจไหมคือกุมภาเนี่ยคุณใช้ไปหมื่นอย่างเงี้ยยกมา
และที่เกินมาอีกหนึ่งหมื่นเนี่ยคุณหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดพัน
เอามารวมเป็นหมื่นเจ็ด อันนี้คือง่าย
ง่าย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาจะคิดให้เราใช่ไหมคะ?

เดือนนี้จ่ายเต็มก่อนแล้ว เดี๋ยวเดือน หน้าเขาจะ หักให้เดี๋ยว เดือนหน้าค่อยไปหัก
ค่ะ แต่ สำหรับคน ที่ คนที่จะลำบากหน่อยตอนนี้คือกำลังอยู่ ฉันก็นึกว่าจะ หักไปเลย เดือนเนี้ย

ฟิก ฟิกเขาเขา เฉลี่ย เขาอ่า กระจาย ออกไป

เขาไม่มี ไม่มีมิเตอร์ส่วนตัวนี่ แต่เดี๋ยวน่าจะ

พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะคุยเรื่องนี้กัน
เรื่องเรื่องของของค่าไฟหอพักอะไรอย่างเงี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เป็นยังไง
แต่ว่าอพาร์ทแต่ว่าคอนโดพี่มันคือมีหม้อไฟของตัวเองนะไม่เกี่ยว อันนั้นไม่เกี่ยว

คืออันนั้นเป็นเป็น มันก็ เป็นเป็นหม้อของพี่ คนที่ไปเช่าเอออย่างนั้นน่ะอย่างนั้นต้องโดนลดไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ
นะอ้าวโอเคเข้าใจนะ เข้าใจค่ะ

นี่เคยเห็นผีกระสือไหม?

แล้วมันจะอ่านไหมล่ะทำไมคือผู้สื่อข่าวเขารายงานมาจากจังหวัดประจินบุรีฮะ

อีกปลาจีนอีกแล้วเหรอ ผีตัวเดิมแน่เลยเนี่ยมันโผล่หลายรอบเลยกัน ปลาจีน
นี่นี่ไปดูกันหน่อยมันคล้ายกับดวงไฟปริศนา ลอยไปตามทุ่งนา
ไกลเหลือเกินใครจะเห็นแล้วนั่น มันยังมาอยู่อีกเหรอเนี่ยมันนาน มากนะ ชาวบ้าน นี่นี่มันเป็นอย่างนี้มันลอย
มันลอยอย่างนี้ไม่ใช่โดรนนะบางคนบอกโดรน
หลายคนเชื่อว่าดวงไฟดังกล่าวเนี่ยเป็นผีกระสือฮะ
คือเรื่องของเรื่องขณะที่บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ระแวกดังกล่าวเนี่ยซุ่มดูอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านเขาให้กักตัวอยู่บ้านแต่มาซุ่มดูกระสือกันอะ
บอกยังไม่ถึงเวลากระสือมันมาสามทุ่มครึ่ง
มันมีตารางไง เออ
เข้าใจไหมบางคนบอกทำไมไม่เข้าบ้านเข้าช่องกัน
ทุ่มครึ่งชาวบ้านก็เลยมาดูก่อนกระสือมันจะมา

สามทุ่มครึ่งเป็นเวลาที่
ผู้คนก็ไม่ออกนอกบริเวณที่กลางทุ่งนานะฮะ

เห็นกระสือครั้งแรกประมาณห้าสิบเมตรฮะ
แสงไฟมันจะเป็นสีแดง
แดง แดงแดงส้มส้ม เออ

สี ดำปน ส้มอะ แล้วที่สำ ไหนอะ นี่เหรอไหนวะ

แล้วที่สำคัญมันจะค่อยลอยขึ้นมานะฮะ

ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ไปซุ่มกับเขาด้วยนะ สามทุ่มครึ่งก่อน เคอร์ฟิวอุ้ย เหรอ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็แน่นอนนะ เขา เคอร์ฟิวสี่ทุ่มรัก นาง ใช่ดิ
ติหรือเปล่าติไทยรัฐหรือเปล่าเพราะเห็นติไทยรัฐไปทุกที่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐไปรอดูกระสือตอนสามทุ่มครึ่งมีเวลาดูครึ่งชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเคอร์ฟิวนะผู้สื่อข่าวนั่นไงถ่ายรูปได้แล้วนะครับ
แล้วก็บันทึกภาพเอาไว้ได้แสงไฟที่เห็นนั้นน่ะมันลอยเว้ยมันลอยมา
แล้วอยู่ดีก็แวบหายไปกับความ ว่าอย่างนั้น นั่นไง เออ
คนก็เลยไปถามผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะฮะนางสมศรีก็เปิดเผยว่า
เมื่อก่อนเคยได้ยินผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังว่า
มีคนเห็นแสงไฟลอยไปมาในหมู่บ้านจริงเมื่อก่อนมีมาอยู่แล้วนะ
โดยมักพบตามสระน้ำเว้ยเพราะว่ากระสือจะไปกินกบกินเขียด
แต่ตอนแรกเขาบอกเป็นอะไรนะเป็นว่านใช่ไหมว่านโพรง
ว่านอะไรว่านผีโพงว่านอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขาบอกมันจะไปกินกบกินเขียดจนช่วงเช้าเนี่ย

ทำไมกระสือไม่กินขี้ล่ะ เออสือกินขี้
หนุ่มก็ไม่เคยมีเมียหรือมีผัวเป็นกระสือ

มาอย่างนี้ มักน้อยเหลือเกินเป็นผีทั้งทีดันกินกบกินเขียดกูละกุ้ม
จนช่วงเช้าเนี่ยหลานๆพา กันมาพูดให้ ฟังเสมอว่า เห็นแสงไฟเนี่ยลอยมาหน้าบ้าน ผีอะไรวะกินกบกินเขียด
หลังบ้านบ้างแหละบอกพี่สาวมาช่วยดูหลายครั้งทุกคนก็เห็นกันหลายคน
พ่อค้าเร่เนี่ยที่ขายกับข้าวในหมู่บ้านพวกนี้เขาจะต้องตื่นเช้าอะไรอย่างนี้
ก็ทราบว่าเรื่องที่มีคนเห็นแสงไฟลอยไปในไปมาในหมู่บ้านเนี่ย
ก็แวะสอบถามว่าเห็นยังไงก็บอกหลังจากรู้ว่าน้องผู้หญิงสองคนเนี่ย
น้องเขาเห็นแสงไฟ หลังบ้าน ข้างสระน้ำ เออ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นนะขณะที่ออกไปซื้อกับข้าว
เวลาออกไปซื้อกับข้าวมา ขายใน หมู่บ้านอะ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณสักตีสามกว่าเช้ามืด เช้ามืดอืม
เมื่อก่อนจะเห็นประมาณตีสาม แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วกระสือติดเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิลล์ไง เขาบอกแสงมันจะ แสงมันนวลนวลตา ออกไม่ได้แล้วตีสาม ตำรวจจับไง
ลอยอยู่ห่างจากนี้ ห่างจากหมู่บ้านประมาณราวๆสองร้อยเมตรอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ เอาก็ขายกับข้าวตอนตีห้าไง อืม ข้าวเลยว่าตอนตีสาม
อ๋อไปซื้อออกมาแล้วก็ คือเตรียมขาย อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ โอ เค นึกว่าซื้อ มากิน ไป เขาขายกับข้าวใน หมู่บ้าน เขา ก็คือเขาขายจริงหนุ่มเมื่อกี้ฉันอ่านข่าวฉันก็ว่าฉันไม่ได้โง่อ่านข่าวฉันก็บอกว่าอาชีพของเขาคือขายกับข้าว เออฟังไม่ทัน
เออกินลกดิอย่ากินกบกินเขียด
ก็นั่นน่ะแต่ป้าเขาบอกยายเขาบอกกินกบกินเขียด

คิดดูว่าถึงขนาดนักข่าวไทยรัฐไปรอ

แต่ถ้าเกิดอาจจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแถวอยู่ปลาจีนก็ได้

กองก๋อย ผีโพงอะนะถ้าผมเป็นว่านนะ ผีโพงมีแต่หัว ไม่ว่าน

พูดถึงเรื่องพวกนี้คิดถึงมูไนท์นะ เนอะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเขาเอาเขาเอากลับมาทำอีกแล้วแกไม่มีคิวเขาจะด่าเธอนะ

เรื่องนี้แหมนมปลอมช่วยชีวิตนะฮะ เหมาะกับคุณ
รอดชีวิตจากการถูกยิงที่หน้าอกคุณผู้ชม

เนื่องจากซิลิโคนที่ใส่เสริมหน้าอกมันกันกระสุนเอาไว้ได้

กรณีศึกษานี้นะฮะตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์นะครับ

แพทย์เจ้าของไข้ชื่อว่าจีอันคาโลแม็กอีเวนิว
เขียนบรรยายว่าคนไข้หญิงอายุสามสิบปี
จากเมืองโทรันโตของแคนาดาเนี่ยนะฮะ
รอดชีวิตจากการถูกยิงในเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่าซีลิโคนที่เสริมหน้าอก
มันช่วยเบี่ยงเบน

จากภาพเอ็กซาเรย์หน้าอกของคนไข้ปรากฏ
ลูกกระสุนนั้นไปฝังอยู่ตรงกำแพง
ด้านข้างของสวงอกที่เป็นซิลิโคน
ซึ่งซีลิโคนเนี่ยที่ได้รับอนุญาตให้จำหน่าย

เหตุใดคนไข้ถึงถูกยิงนะครับ

แต่อย่างอื่นไม่มีร่องรอยการเสียหายใดเลยนะครับ

กระสุนนั้นเบี่ยงเส้นทางไปเพราะว่าซิลิโคน

คนไข้เนี่ยอาจจะบาดเจ็บร้ายแรงหรือตายไปแล้วก็ได้
แต่พอมันโดนซิลิโคนปุ๊บมันเบี่ยงมันฉลับคุณผู้ชม

แต่อันนี้มันปุ๊บแล้วมันเบี่ยงออกอย่างนี้

แล้วมันก็ตกไปอยู่ตรงนั้นไอ้ตรงผนังนั้นน่ะ

บอกโอ้ถ้าเผาไปนะนมยังชี้หน้าสับปะเลออยู่เลย

ไม่รู้สิอียังจี้เอาปั่นกูอีกแล้ว เอออีนี่
เอ้าก็ต้องถามเพราะคุณแม่เป็นผู้พิทักษ์พี่ม้าเนอ

ฉันแค่อ่านคำพูดลีน่าจังมาฝากออนภา
เหรอทำไมอ๋อเขามีปะทะกันเหรอสองคน
ลีน่าจังออกมาพูดไง แหกแข้งแหกขาแหก พูดว่า
เดี๋ยวเปิดให้ดูเบรกหน้า เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบ รอรอรอ
แม่ อันนี้ก็ชงเก่งจริง
หนุ่มทั้งรายการเหลือหนึ่งนาทีกว่า เดี๋ยวกลับมาครับ

เดือนเมษาว่าร้อนแรงแล้วนะฮะ
แต่สาวแก๊งนี้เขาร้อนแรงยิ่งกว่าคุณหนุ่ม
หลังจากที่รุ่นพี่อย่างคริสหอวังออกมาทำนะฮะ

พอทำ challenge คือแต่ละช็อตเนี่ยเกินต้านจริงๆสวยเซ็กซี่

แจ๊กกี้แจ๊กกี้ไหนอะ แจ๊กกี้ไหนเหรอ
แจ็คกี้ชาครีนอ๋อชักคาลีน

เพราะว่าเวลาบางทีเขากินข้าวกันอยู่เขากินไม่ได้
เออมันโอ้โหมันไม่ได้อะ
ม้าต้องทำม้าทำม้าจะทำจริงเหรอเธอ

ลีน่าจังมาด่าคุณนายม้าอย่างนี้เธอดูสิเธอดู
เธอดูเธอดู มามาโกรธแทนคุณนายมา
มามามา ส่งเจ๊งเก่ง นี่ไง แกแล้วไม่เจียมเลยนะมึง แหกแข้งแหกขาแหก มีความเป็นกุลสตรีบ้างมา แหกแหกแข้งแหกขา ป่านนี้แหกแล้วเหรอคะ คุณยายม้าก็บอกฮ่าฮ่าฮ่าเกาะ
มาตอบฮ่าฮ่าฮ่าเกาะกระแส

แก่แล้วแหกแข้งแหกขา

คุณแม่ก็เป็นห่วงพี่สาวเกินไป

มึง
เลยไม่ได้ดูเลิฟซีนหมากก้อยเลย

งั้นปิดก่อนปิดเบรกก่อน

เมื่อคืนละครเรื่องใหม่ของหมากกับ มิวออกมา

ก้อยว่าที่เจ้าสาวของพี่ตูนนะฮะ

ชาวเน็ตอีกแล้วบอกว่าจะฟ้องพี่ตูน

นี่นี่น้อยไปโหเขาแบบปักกัน

เฮ้ยไม่มีเป็นคัดมาเลยเหรอโอ้โห
ปักกันโคมเลยมีน้อยเนอ

แต่แบบปักเลยไม่มีมุมกล้องเลย

ฟ้องพี่ตูน โอ้

มีเหรออีหนุ่มมีเหรอ อีหนุ่มไม่มีโรค

อันนั้นคลิปหลุดใช่ไหมคะ ไม่ไม่หลุดไม่หลุด มีเคยมีเคย

เธอไม่มีจูบจริง ไม่มีจูบจริง ร้อนเหรอเธอเธอดีขนาด
นั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนเขาไม่จูบจริง แต่ว่าไม่มีจูบจริงไง
ก่อนเขาไม่จูบจริงเธอเพิ่งมาจูบจริงไม่ถึงสิบปี อะไรเงี้ยเพราะว่า

มันเป็นการแสดงมันต้องทำให้เหมือนที่สุด

ฉันจะกำความลับเธอไว้กัญชัย
อีหนุ่มเอาอีกแล้ว สวัสดีครับ